พาไปที่เชียงใหม่ก่อน อุดหูเพราะอิจฉา อิจฉาฮะ จะพาไปที่เชียงใหม่ก่อนค่ะ บ้านคุณสืบสกุล แต่คนที่ถูกเนี่ย ใช่ฮะ

ถามสิถามคุณพี่วันนิพร
ขอนพุษาอายุสี่สิบปีสิคะ
ว่าเอ๊ะจำได้ไหมที่พี่ขายกล้วยทอดผมเคยไปซื้ออยู่บ่อย
บ่อยเพราะว่าแม่ค้าขายกล้วยทอดชาวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่คนนี้
พี่วันนิพรเจ้ารู้จักผมก็ฮะ

เขาอาจจะบอกว่ารู้จักสิดูคุณสืบสกุลข่าวเช้าไทยรัฐ

นี่แหละค่ะคนถูกรางวัลที่หนึ่งงวด สิบหก ตุลาคมงวดเมื่อวานนี้นี่แหละ
รางวัลที่หนึ่งที่ออกเมื่อวานก็คือ

ก็เดินทางไปที่สพไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะ
คุณพี่วันนิพรเขาก็เล่าให้ฟังบอกทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจแบบสุดขีดเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวจะให้ฟังพี่วันนิพรเล่านะ
พี่วันนิพรดีใจแต่ผมว่ามีอีกคนเสียใจ

บอกว่าพี่วันนิพรเขาซื้อลอตเตอรี่มาจากตลาดในหมู่บ้าน
แล้วสนิทกับเพื่อนไงก็พาเพื่อนไปด้วยกันจูงมือกันสองคนเอาไปซื้อ

แต่เลขท้ายมันคนละเลขกัน
ครับคือบนแผงนี่มีเลขอะไรรู้ไหมคุณ

กับ สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ เป็นรางวัลข้างเคียง
คุณพี่วันนี้พรเลือกห้าหนึ่งห้ามาใบหนึ่ง
เพื่อนบ้านหยิบห้าหนึ่งสี่แต่ห้าหนึ่งสี่ก็ถูกรางวัลข้างเคียงไง
เอาแต่ก็เสียใจฉันแทนที่จะได้รางวัลที่หนึ่ง
หก ล้านจะได้แค่ข้างเคียงหลักแสน

ครับไปดูที่ขอนแก่นกันบ้าง

หมายเลข สองศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งห้า จำนวน สาม ใบนะครับ
เป็นเงินรางวัลสิบแปดล้านบาท

ยินดีนำเดอร์ไทยพี่น้องทางแวงน้อย
ถึก สิบแปด ล้านพุ่นน่ะ

แบบเชียงใหม่เชียงใหม่ ที่คุณสืบสกุลอ่าน

ซึ่งเบื้องต้นนะครับทราบข้อมูลเพิ่มเติม
จากนายประจักษ์ชัยกิจในอำเภอแวงน้อย
หญิงสูงวัยดวงสุดเฮงรายนี้มีอาชีพขายผลไม้
แต่ขอสงวนข้อมูลส่วนตัว

เห็นได้ว่าเป็นหวยชุดสี่ใบ
ต้องบอกว่าเป็นสลากินแบ่งรัฐบาลสี่ใบ
ดังนั้นจึงยังมีผู้โชคดีอีกหนึ่งคน
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปหนึ่งใบด้วย
ได้เงินรางวัลอีกหกล้านบาทด้วย
อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาว่าเป็นใครนะครับ
เพราะว่าคุณป้าถือไว้๓ใบ
อีกใบจะอยู่ในมือใครก็ยังไม่รู้เลย

ค่ะพาไปอีกที่หนึ่งนะคุณผู้ชมค่ะ
พาไปที่หนองบัวลำพูค่ะ
โดยคุณสุวรรณาเทพศิรินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นแม่ค้าปลานินอยู่ในตลาดสดที่หนองบัวลำพูเนี่ย
นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปลงบันทึกประจำวัน

แล้วก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยนะคะ
กับสามีแล้วก็ลูกไปทำธุระ

แล้วก็จอดแวะเข้าห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมัน
ทีนี้แผงลอตเตอรี่มันอยู่ใกล้เต็มไปหมดเลย
ก็นึกขึ้นได้ว่าก่อนหน้านี้
ลูกสาวเนี่ยนะคะเคยชี้เลขสิบห้า
บนใบตรวจสลากินแบ่งรัฐบาล
เคยชี้ไงเด็กก็ชี้ชี้นะคะ

พอเดินผ่านแผงขายลอตเตอรี่
ก็เลยอะลูกเคยซื้องั้นซื้อละกัน

ใช่ค่ะคือเอาจริงไม่ได้ดูเลขตัวหน้าหรอก
เอาแค่เลขตัวท้ายหนึ่งห้าปรากฏว่ามันถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
คุณแม่บอกเลยนะว่าถูกรางวัลแล้ว
พอขึ้นเงินจะเอาเงินไปฝากธนาคาร
ไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกน้อย
แล้วก็จะแบ่งให้กับคุณแม่ของเธอด้วย
ส่วนเงินที่เหลือก็จะแบ่งไปทำบุญนะคะ
เด็กมักให้โชคคุณตอนเด็กคุณคุณพ่อคุณแม่ชอบถามไหม
เด็กก็ไม่รู้เอาชี้ไปแต่เกิดถูกนะ นะครับ